ทีนี้เราก็ยังอยู่ที่นครศรีธรรมราชแต่มาดูที่อำเภอหัวไซกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม
สถานการณ์พายุโซนร้อนปลาบึกก็ถาโถมขึ้นฝั่งแรงขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้วนะคะ
สังเกตเห็นได้เลยหกพื้นที่อำเภอชายฝั่งอ่าวไทยที่
จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่ว่าจะเป็นอำเภอหัวไซอำเภอปากพนัง
อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชอำเภอท่าสารา
อำเภอศรีชนแล้วก็อำเภอขนอมเนี่ย
คือมีต้นไม้มาล้มขวางถนน
รวมถึงไฟฟ้าดับหลายพื้นที่แล้วค่ะ
ส่วนชายฝั่งทะเลตอนนี้เนี่ยเรื่องของระดับคลื่น
มีความสูงอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม เมตร
แล้วก็มีแนวโน้มว่าคลื่นจะสูงขึ้นเรื่อยด้วย

เขาจะพัดเข้าฝั่งอยู่บ่อยครั้ง

ทีนี้ที่คุณสืบสกุลพูด
เพราะว่าซึนามิมันจะเป็นคลื่นลูกใหญ่
แล้วก็โถมเข้าฝั่งทีนึงแล้วก็ออกทะเลไป
เพราะมันมาพร้อมกับตัวพายุเนี่ยนะครับ
แต่ว่าซึนามิมันเกิดจากแผ่นดินไหวนะครับ
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยจุดที่ต้องเฝ้าระวังเนี่ยนะคะ
ก็คือบริเวณริมถนนสายหัวไซปากพนังที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ปพแล้วก็เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเนี่ย
เขาก็ต้องนำรถยนต์พร้อมกับสัญญาณไฟกระพริบ
ประกาศเตือนให้ชาวบ้านเร่งอพยพออกจากบ้านตอนนี้นะคะ
ให้รีบไปอยู่ที่ปลอดภัยเป็นการด่วนเลย
เพราะว่าลมแล้วก็คลื่นเริ่มแรงขึ้น
ขณะที่ศูนย์อพยพที่สาราประชาคมอำเภอหัวไซ
รับผู้อพยพจำนวนห้าร้อยคน
ตอนนี้ไม่สามารถที่จะรองรับผู้อพยพได้เพียงพอแล้วนะคะ
ต้องย้ายไปยังศูนย์อบพยพที่ปลอดภัยแห่งอื่น
บรรยากาศมันก็ค่อนข้างวุ่นวายนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก็ต้องทำงานอย่างเต็มที่เพื่อแข่งกับเวลาด้วยนะคะ
ไปดูที่อำเภอศรีชนที่เป็นอำเภอชายฝั่งของนครศรีด้วยนะครับ
ที่วัดที่ศูนย์อพยพวัดคงคาวดีหมู่สองตำบลเสาเผา
ซึ่งมีผู้อพยพอยู่ที่นี่จำนวน สี่ร้อย คน
ปรากฏว่าจุดอพยพแห่งนี้มีน้ำทะเลเริ่มหนุนสูงแล้วก็คลื่นแรงมากนะครับ
เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยกับผู้อพยพทั้ง สี่ร้อย คน
ทางทหารค่ายฝึกการรบพิเศษที่สี่สิชน
จึงรีบย้ายไปยังจุดอพยพแห่งใหม่ที่อบตเสาเผาทันทีนะครับ